อีกหนึ่งขวัญใจคนไทยนะคะพี่เวียสุโกลวัฒน์ค่ะ
เมื่อวานนี้เพิ่งออกงานรับรางวัลรับรางวัล

แต่ว่าโอ๊ยไม่กล้าหยิกหรอกคุณผู้ชมค่ะคนนี้นะคะ

พี่เวียก็เผยนะว่าทริปอเมริกาเนี่ยเที่ยวสนุกมากเลยที่ไทยที่ผ่านมานะคะ

แล้วก็ไปเที่ยวครั้งนี้ก็ไม่พลาดที่จะมีของฝากติดไม้ติดมือ
มาฝากสาวคนสนิทอย่างเบลล่าด้วยค่ะ
จริงที่นู่นก็ วิตามินก็ค่อนข้างที่จะ ดังแล้วก็ดีก็
ก็ซื้อมาครับซื้อมาเยอะเหมือนกันก็มาฝากหลายคน
เขามีออเดอร์มาด้วย เราก็ไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหิ้วมาเยอะเดี๋ยวอาจจะโดนตรวจได้
ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นอะไรที่ดีช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างเหนื่อย แหมตอบเรื่องคนอื่นเนี่ยนะคะโอ้ไม่ใช่คนอื่นขออภัยนะคะ น้องสาวคนสนิทนั่นเองนะคะตอบไม่ค่อย คนใกล้ ตัว
คล่องปากเท่าไหร่นะคะพี่เวียค่ะ ก็เลยต้องตอบอีกหนึ่งประเด็นละกันนะเบล
ล่าเนี่ยถูกเรียกตัวเรื่องอาหารเสริมค่ะเวียบอกนะคะว่าเพิ่งทราบจริงๆจึงไม่รู้
ละเอียดนะคะแต่เชื่อว่านักแสดงสาว